นะฮะดังนั้นต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันซะหน่อยนะฮะ
สำหรับช่วงวันหยุดแล้วก็ต้อนรับวันวาเลนไทยด้วย
คุณคุปตนันรออยู่แล้วในช่วงของรู้ก่อนร้อน หนาวครับ ร้อนหนาวค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวสนับ
สนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับ เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
คงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันเต็มที่
ส่วนคนกรุงเทพวันนี้ก็มีลมเย็นพัดมาตั้งแต่เช้าละทีเดียว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศนั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียว
แต่ว่าอากาศหนาวลมเย็นแบบนี้จะอยู่คู่กับเมืองไทยของเราไปนานแค่ไหน
พรุ่งนี้วันวาเลนไทยสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร

จากการตรวจสอบล่าสุดครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นแล้วก็กลุ่มฝนที่เกาะตัวขึ้นณขณะนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มีอยู่สองจังหวัดนะครับ
ก็คือในบริเวณจังหวัดพัทธลุงแล้วก็นครศรีธรรมราช

ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวจะออกจากบ้านภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ลักษณะการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆในเมืองไทยหลังจากนี้ สอง วันนะครับ
พบว่าบริเวณทางตอนบนท้องฟ้ายังโปร่งโล่ง
แดดในตอนกลางวันค่อนข้างแรงละทีเดียวส่วนบริเวณทางตอนบนอย่างเช่น
ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับในบริเวณจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงใหม่แม่ห้องศรก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆอยู่บ้างนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีกลุ่มก้อนเมฆคอยบดบังความแรงของแสงแดด
แล้วก็ถ้าหากมีความชื้นเยอะอาจจะทำให้เกิดฝนโปรยในพื้นที่ได้
ก็ดูฟ้าดูฝนก่อนออกไปทำกิจกรรมต่างด้วยนะครับ
หลังจากนี้กลุ่มก้อนเมฆจะค่อยเขยิบขึ้นไปปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางของประเทศเรื่อยๆ
เพราะว่าเป็นเพราะตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
มวลอากาศเย็นที่เขาแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา

เป็นวันที่มวลอากาศเย็นนั้นคาดการณ์ว่าลงมาเยอะที่สุดแล้วก็แรงที่สุดในรอบนี้นะครับ
หลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงสายวันนี้เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นสี

ค่อยอ่อนกำลังแล้วก็ถอยร่นกลับคืนไปนะครับ
การว่าจะออกจากเมืองไทยของเราหลังวันพุธ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปบางจุดบางพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างตอนกลาง
กลางตอนล่างภาคตะวันออกจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
แต่ว่าภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้เจอกับอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมินะครับในวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าต่ำสุดวันนี้โอ้โหสิบสององศาเซลเซียส
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก
พื้นที่สีน้ำเงินบริเวณที่มีอากาศหนาวปก

ส่วนพื้นที่อื่นเป็นสีเขียวคืออากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศา ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ

เพราะว่ามีลมเย็นพัดโชยตลอดเวลา
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
อย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
อ่างทองนครปฐมอยุธยาพวกนี้นะครับ
หลังจากนี้คำนวณต่อไปครับในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้มาดูกันหน่อย
ความเย็นยังคงอยู่นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

การว่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสามองศาเซลเซียต
ภาพรวมในพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางยังคงมีอากาศเย็นนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
คำนวณต่อไปครับในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้

ไปดูช่วงเช้าวันพุธครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
จะพบว่าพื้นที่สีฟ้าเนี่ยเริ่มหายไปแล้วนะครับ
นั่นก็หมายความว่าความเย็นเนี่ยก็จะเริ่มจากเมืองของเราไป

มวลอากาศเย็นจะมาเยือนเราอีกครั้งหรือไม่
นี่คือบริเวณทางตอนบนนะครับไปดูทางตอนล่างกันบ้าง
ใครที่จะไปล่องเรือใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ

เพราะว่าตอนนี้คลื่นยังคงแรงโดยเฉพาะเรือเล็กต้องงดเลยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ปัจจัยนั้นก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ว่าลมหนาวที่มีกำลังแรงในระยะนี้นะครับ
ที่เข้าพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ดังนั้นถ้าหากเราดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นการคำนวณลักษณะการ เคลื่อนตัวของคลื่นนะครับ
พบว่าคลื่นที่มีสีเหลืองหรือเขียวเนี่ยนะครับ

กลุ่มเป็นวงกว้างนะครับในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ใครที่จะออกเรือนเรือบริเวณในกล่าวต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ

จากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าในระยะนี้ยังคงมีโอกาสฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
สีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินคือบริเวณที่มีฝนตกในพื้นที่นะครับ

ยังพบว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงตกในบริเวณดังกล่าวต่อเนื่อง

ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนตกในพื้นที่

นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ขอให้มีความสุขกับวันแห่งความรักวันวาเลนไทยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป